คือบางทีถึงมือถือจะทำออกมาแบตอึดแล้ว

ใช้ได้แต่อย่าลืมทิ้งไว้ในรถไม่งั้นเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหอากาศช่วงนี้มันร้อนจัดเป็นยังไงล่
พลึบระเบิดตู้มไปเลยนะคะ

ก็จอดรถเอาไว้นะคะที่บ้านลูกค้าแถวคลองสามวาค่ะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยรถมีสิทธิ์ที่จะไฟไหม้ได้นะคะ
บอกว่าจอดตรงนั้นตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเลย
ก็เลยอยากจะเอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ใครที่อยากจะรู้ว่าห้ามเอาอะไรไว้บนรถนะครับ